มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ผู้หญิงคนนี้จะมีเกณฑ์การสูญเสียลูก

ถ้าเขาเรียนอยู่ก็จะพึ่งพาได้ยาก

ทำอย่างนี้เพราะว่าพูดถูก คือ

มันคือชะตากรรมโหรศาสตร์หลายเรื่อง
ดูแล้วเป็นเรื่องไม่ดีของบุคคลของใครก็ตามที
อย่าไปคิดว่ามันคือความเศร้าหรือความทุกข์

มีลูกหนึ่งถึงสี่คนใช่ไหม ถูกต้อง แท้งแท้งสอง ใช่ แท้งสองคน มีลูกสี่คน เห็นไหมล่ะ อาจารย์รับ

ไม่ได้เลย ไม่เคย คุยกัน นะ ไม่เคย คุยกัน เลยแม่แม่ ไม่เคยพูดเรื่อง นี้ผมยังไม่เคยรู้เรื่องเลย

แล้วที่สำคัญลูกชายคุณแม่เขาเนี่ย
เขาเสียตอนปีสิบเก้าเนี่ยเป็นห่วงเวลาที่ผมเริ่มดัง

ตั้งแต่ปีสองร้อยสี่สิบเก้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
พี่เอ๋ฝ่ายบันเทิงจะต้องมาสัมภาษณ์ผมกับดวงดาราทุกคน

ไม่มีชื่อของคุณอภิชาติพัวพิมล

คุณแม่มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ อาจจะธรรมดาของคนอื่น

ผมจะถูกสแกนหรือดูดวงตามความจริงตามดวงชะตา
เพื่อเป็นสกรูปข่าวทุกปีใหม่มาเป็นเวลาเกือบสิบปี
ตั้งแต่ปีสองร้อยสี่สิบเก้า ห้าสิบมาเรื่อยเนี่ยนะครับ
แต่ไม่เคยสัมผัสชื่อของลูกชายของคุณแม่เลย

เพราะฉะนั้นคือยืนยันได้ว่า
ดวงผู้หญิงคนนี้ถ้าอาจารย์ไม่เห็นเนี่ย
อาจารย์จะทายทำนายทายทักเลยว่าเสียลูก ใช่มันก็คือวิชาทายทำวิชาว่าเป็นงี้ทายเพื่อให้คุณแม่ได้
แข็งว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตัวเรานั่นแหละเป็นที่พึ่งแห่งตน ใช่ค่ะทุกวันนี้ก็พึ่งตัวเองอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดกลับมายืนอีกครั้งหนึ่ง

ดวงชะตานี้ไม่ต้องให้หมอดูที่ไหนดูหรอก

ชะตานี้มีดาวประจำตัวเป็นราพะและเป็นราหู

ดาวพระฤหัสบดีเป็นอริไม่ใช่จับผิดหมอดูนะจับ

ใช่ใช่และเห็นชัดเจน

จะเป็นคนสังเกต จะเป็นคนสังเกตมาก

ก็เนี่ยก็สังเกตแม้กระทั่งตัวอาจารย์ก็ยังสังเกตเออนิ้วน้องสะอาดดี

กับเขาเลยเออสะอาดดีอย่างเงี้ยเออใส่แหวนอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่
ไม่คือจะเป็นคนช่างสังเกตการแต่งตัวของคน

แล้วจับผิดแล้วแบบใช่ด้วย
คนที่เกิดราศีกุมที่ราศีเดียวกับแม่

นับตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมปีนี้เป็นต้นไป

รหัสนั้นคือ
ธันวาคมนี้เป็นต้นไปสำหรับคนเกิดปีสองพัน
คนเกิดปีสองร้อยสิบหกและคนเกิดปีสองร้อย

ดีอย่างมากที่สุดชัดเจนเลยเนี่ย

เพราะฉะนั้นสองปีครึ่งของสามพศราศีกุมเนี้ย
จะต้องรีบฟื้นตัวเองให้เร็วที่สุด

ดวงเรื่องร้านอาหารในดวงชะตานี้
มีตำแหน่งเป็นประเกษตร

โหรศาสตร์มีพื้นดาวได้ตำแหน่งพื้นฐานเรียกว่าดาวเกษตรแปลว่ามั่นคง
หมายความว่าถ้าดวงใครได้ตำแหน่งเกษตรมั่นคง
เพราะโหรศาสตร์เจอรุ่งเรืองมาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยากรุงสุโขทัย
อาชีพหลักของคนไทยคือการเกษตร อ่า
ดังนั้นเมื่อทายว่าดวงใครว่าดวงเกษตรก็แปลว่ามั่นคง
ประเกษตรแปลว่า มันปูปูปะปะมันไม่มี
ดังนั้นเมื่อดาวคุณแม่เกี่ยวข้องกับอาหารมันเป็นประเกษตร
แปลว่ามันทำแล้วรุ่มดอน ตามพื้นชะตาเดิม ไม่ดี
ในเมื่อเขาอยากทำร้านอาหารแล้วปุบปุบปะปะแบบนี้จะทำยังไง

ถ้ารักจะทำร้านอาหารและชอบทำ

ก็ทำสิแต่ให้คนอื่นเป็นนายทุนหรือให้คนอื่นทำ ใช่ใช่
ใช่ใช่ แต่เรา ลงมือได้ไหมแล้วแม่ก็
แม่เขาลงมือแม่ เขาดูแลคนบางส่วนบางอย่างบริหารจัดการได้ อ่า

แต่ต้องทำสัญญานะต้องทำสัญญาด้วยนะฮะ

ไม่ได้ค่ะ อ๋อต้องเป็นในลักษณะนี้ใช่ไหมคะให้คน
ลงทุนให้แล้วเราเป็นคนลงแรง
เพราะว่าแม่มีประสบการณ์แล้วเรื่องการทำร้านอาหาร

บุคคลที่ชื่อศรีดาเนี่ยเคยทำแล้วร้านอาหารเนี่ยมันเจ๊งไป
อ๋อทำชื่อร้านครัวสีดาป่ะ จะพูดให้ฟัง นะ นี่ ใช่ ใช่ อ๋อเราอยู่ที่ไหน
ใช่อยู่ตรงรามกำแหง ในโลกนี้
ในโลกนี้มันมีข้อพิสูจน์อย่างหนึ่ง
ใครประสบความสำเร็จมาแล้วเลิกไปนะ
แล้วมาชวนเราทำอะไรอย่าไปทำกับมัน

คนไหนที่มันเคยทำแล้วรุ่งโลศ

เพราะมันเคยรู้ความผิดพลาดว่าเกิดอะไรขึ้น

แต่คนได้จะสำเร็จสำเร็จสำเร็จมาทำสิเดี๋ยวเออ
อย่างนี้น่าทำด้วยเพราะว่ามีประสบการณ์
ต้องฟังไว้ ต้องลงเลยนะกับคนนี้ งานในวงการ อีกหนึ่งปี
หนึ่งหนึ่งอดทนถึงหนึ่งธันวาคม

เป็นอย่างนี้ครับ ตั้งแต่ประมาณวันที่สิบสองมีนาที่ผ่านมา ค่ะ
จนถึงวันที่ห้ากันยาเนี่ยนะครับ
ดาวการเงินโคจรเป็นมรณะกับเดือนชะตา
มันจะฝืดเครื่องมากนะเออ เออมันจะมีเงินเป็นมรณะจรแล้วแถมไอ้นายทุนหรือว่าคนจะลงทุนบอก จริงเหรอแม่
เออดูเศรษฐกิจสักหน่อยดีไหมปัจจุบันเศรษฐกิจมีปัญหาเราเริ่มตรงนี้คงไม่ดีมั้ง
เอาได้ แล้วจะเริ่มเมื่อไหร่ดี ต้องรอหนึ่งธันวาเหรอไม่ต้องแค่วันที่ห้า หกกันยายนไปแล้ว
พฤษฎีดาวการเงินในเดือนแม่จะยกไปเป็นเทวีโชคเงินทองจะถูกฉลกไหลมาเทมา
หลังจากนั้นจะโดดเด่นโดดเด่นในดวงชะตาไปถึง สามสี่ ปี เพราะฉะนั้น นี่อะไรเมษา พฤษภา ค่ะ นะฮะแล้วก็ทำ ทำทำข้อตกลงให้ดีๆด้วย
หลังหกกันยายนใครจะลืมตาอ้าปากได้บ้าง ราศีที่หลังจากวันที่หกกันยายนนี้เป็นต้นไป
จะลืมตาอ้าปากมีเงินมีทองใช้ได้แก่ชาวราศีกุมราศีธนูฟันธง
แล้วสรุปแล้วยังไงดีคะร้านอาหารดีหรือว่าในวงการบันเทิงดีกว่าคะ?
คือคุณแม่ครับผมบอกตรงว่าทั้งสองอย่างเนี่ยมันเริ่มจะดีในห่วงเวลาที่ได้กล่าวเนี่ยทั้งสองอย่าง

แต่แม่ชอบอะไรคนเรามันจะในวันเวลานี้นะเราอายุมากกันขึ้นทุกทีเนี่ยอย่าลวงตน ชอบอะไรรักอะไรอยากทำอะไรรู้สึกมีคุณค่า และมีความสุขลุยเลย โอเค

อาจารย์ครับกรณีเรื่องของวิญญาณของออฟ ยังมีตามแม่เขาอยู่ไหมฮะตอนนี้
บุคคลผู้ตายจากโลกนี้ไป ถ้าหมายถึงว่าเขาถึงที่ตายนะ เขาไปแล้วล่ะครับตามบุญตามกรรม
แต่ยังมีคนเห็นอยู่ ยังมีคนเห็นอยู่เลยอาจารย์
คือในดวงชะตามันมีว่าดาวปุตตะเนี่ยในดวงชะตาดาวปุตตะเป็นวินาศ
เมื่อลูกถึงแก่การมรณาเขาจะไปแต่ไอยานสัมพันธ์ยานสัมพันธ์ก็คือความสัมพันธ์ที่มีอยู่เนี่ย
เขาอาจจะมาแต่ไม่ใช่มาในวิญญาณนะ แปลว่าเขาอาจจะไปเกิดพบภูมิอื่นแล้ว
แต่ยังมีสัญญาที่เป็นห่วงแม่ แต่ไม่ใช่วิญญาณมีความเชื่อมั่นว่าไม่ใช่วิญญาณ
แต่อาจจะเป็นว่าไปเวียนเกิดแล้วในภพภูมิอื่นแต่ว่าเห็นแม่แล้วสงสาร
เพราะด้วยตนเองนั้นยังไม่ได้อุปถากดูแลแม่ในความกระตันอยู่จนถึงที่สุด
จึงคาใจค้างคาใจว่าเราตายเสียไปแล้วแล้วไปเกิดแล้วแต่ว่ายังมีสัญญากับแม่ อ๋อนี่

ถือว่าเป็นสุพนิมิตรก็เป็นเรื่องที่ดีนะแม่นะ
แม่จ๋าสิบกว่าปีที่ผ่านมา ศรีดาโพพิมลเจอทั้งข่าวร้าย
ถึงขนาดคนไม่กล้ารับโทรศัพท์ว่าถ้าคุณศรีดาโทรมา
จะต้องมายืมเงินมีแต่เรื่องร้ายเกิดขึ้นกับชีวิต
ทั้งหมดทั้งมวล นิทานเรื่องนี้สิบกว่าปีนี้มันสอนอะไรแม่บ้าง
คือ ก็ สอนว่าให้เราเนี่ยต้องอย่าประมาทกับชีวิต
คือทำอะไรคิดจะหยิบจะจับอะไรก็อย่าประมาทกับชีวิต
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าคิดจะทำอะไรแล้วเนี่ย
เราก็ต้องดูให้มันดีให้มันเด่นชัดว่า
ว่าอายุเราก็ขนาดนี้แล้วนะคือมันก็บั้นปลายชีวิตแล้ว
การที่จะตัดสินใจทำอะไรเนี่ยก็ต้องคิดให้หนักแล้วคิดให้ให้แน่นอน
แต่ว่าอาจารย์ลักษณ์ฟันทงพูดไปแล้วว่า
ร้านอาหารตอนนี้พุ่งเป้าเลย พุ่งเป้า
เพราะว่าเรามีเรามีความสามารถทางด้านนี้ด้วย
ไหนความฝ่ายฝันอยากเจอหมอลักษณ์มานานแล้ว
คุณนี่ดังนะดาราคนดังอยากเจอคุณนะ

พระเอกดาราหลายคนอยากจะเจอหมอลักษณ์
ใช่ค่ะตอนนี้เนี่ยอยากจะถาม หมอลักษณ์ว่า
ถ้าเราสิ่งที่เรามุ่งหวังที่เราจะทำเนี่ย

เราก็เพื่ออยากได้ที่จะจะจะซื้อได้ได้บ้านเก่าเรากลับคืนมา

ความฝันเราจะเป็นจริงได้ไหม

คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับ
เพราะว่าคนมากมายในโลกนี้ต้องการถามในสิ่งที่อยากได้เพียงแค่อยากได้ ค่ะ
ยังว่าแค่อยากได้โดยไม่คิดจะทำอะไร
นี่แม่คิดในวัยอายุหกสิบสองเพียงปรารถนาว่าจะใช้กำลังแรงกาย กลับไป อยู่ในบ้านหลังเก่าที่ตัวเองได้หลุดมือไป
ด้วยกำลังกายที่จะไปทำร้านอาหารอีกครั้งหนึ่ง
ดวงชะตามันมีอยู่ว่าบ้านจะได้บ้านมือสอง
แล้วบ้านเนี่ยมันไปอยู่ในเรือนของกรรมะ
หมายถึงว่าเกี่ยวข้องกับการที่เกิดจากงาน

โดยเฉพาะถ้าได้มีหวนโอกาสหวนกลับไปทำร้านอาหารแล้วก็ทำอีกครั้งหนึ่ง
ผมคิดว่าภายในปีสองปีจะได้บ้านหลังเก่ากลับคืนมา

แต่ผมเห็นว่ามีโอกาสมากเพราะมันมีผล
อันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องวิบากรรมของแม่แต่เป็นเรื่องวิบากรรมของผม
เมื่อหมอลักษณ์ฟันธงไปแล้วไอ้เจ้าของบ้านบอกมันไส้หมอลักษณ์อะ
ไม่ขายให้หรอกเข้าใจไหม
อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับผมนะครับผมไม่ได้ฟันทงนะฮะ
แม่เขาอยากได้เองเดี๋ยวเขาไปซื้อต่อจากคุณคุณรีบขายเลยนะครับ

ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับต้องบอกได้เลยว่าเต็มอิ่มแล้วก็ฟินกับการเช็คดวงไปพร้อมๆกับแขกรับเชิญ
แล้วเราก็มามูกันสุดจริงเลย
ใครจะไปคิดฮะเรื่องราวเรียกว่ามรสุมชีวิตของอดีตนางเอก ครับ
สุดลำบากลำบลกว่าจะผ่านชีวิตไปแต่ละขั้นแต่ละตอนของคุณศรีดาโพพิมล
แต่วันนี้เราก็เริ่มเห็นแสงสว่างของเขาเหมือนกันเนาะ
ว่าแสงสว่างมันยังมีโอกาสเห็นเลยกัน

เคนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวทั้งหมดที่นำเสนอไปนะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบ
หลู่ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาลต้องมูไน